เพราะว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่การประกาศใช้พระราชบัญญัติ

เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ สอง ปี สองพันห้าร้อย

โดยสาระสำคัญที่น่าสนใจ
ก็เช่นหากมีการส่งข้อความข้อมูล

โดยไม่มีโอกาสบอกเลิก

ทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญใจ
ต้องถูกระวังโทษปรับไม่เกินสองแสนบาท

เขาจะมีงดฝากร้าน งดฝากร้านนะคะนะฮะ

เราก็ไม่ทันลบได้นะ

หรือว่าการโพสต์ข้อความภาพที่ทุจริต

ต่อการรักษาความปลอดภัยของประเทศ

สำหรับผู้ให้บริการคอมพิวเตอร์ร่วมคอมพิวเตอร์ร่วมมือยินยอม

ถูกดูหมินได้รับความอับอาย
ซึ่งรวมถึงผู้ที่เสียชีวิตด้วย

โดยทุกความผิดสารมีอำนาจสั่งระงับ

กฎหมายฉบับนี้ยังให้ความคุ้มครอง
ลิขสิทธิ์ที่เผยแพร่ผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ

ที่คิดผลงานแล้วก็นำเสนอในสื่อทุกช่องทางครับ

ซึ่งจะแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่มาพิจารณา
ว่าการกระทำใดเข้าข่ายความผิดหรือไม่
โดยมีอำนาจตั้งแต่การเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำ
จนถึงการยึดอายัดระบบคอมพิวเตอร์ได้
ตามขอบเขตที่กฎหมายกำหนดก่อนส่งให้ศาลพิจารณาต่อไปครับ